เลยขอต่อกันที่น้องสาวคนสนิทละกันโมมนชนกค่ะ
ออกมาเปิดเผยนะคะว่าปีใหม่ช่วงนี้ก็จะไปที่เชียงใหม่ค่ะ

ก็ไม่รู้ว่าจะไปเจอกับหนุ่มบี้สุกริตหรือเปล่า
โดยเจ้าตัวค่ะก็ออกมาชี้แจงแล้วก็ยืนยันถึงความสัมพันธ์นะคะ
ว่าตอนนี้ก็ยังเป็นพี่น้องที่สนิทกันเหมือนเดิมค่ะ พบกันวันนั้น ใจก็รู้ ยังคงเป็นคู่ที่หลายคนนั้นลุ้นให้ใช้คำว่าแฟนสำหรับนักร้องหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์แล้วก็นักแสดงสาวโมมนชนกค่ะ
โดยก่อนหน้านี้ฝ่ายชายเปลยว่ามีแพลนไปทำงานพร้อมกลับบ้านที่เชียงใหม่
ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
แล้วก็ทราบว่าน้องสาวคนสนิทอย่างโมมชนกอาจจะไปเที่ยวเมืองเหนือด้วย
ล่าสุดนั้นนักแสดงสาวออกมาเผยว่าจะไปฉลองข้ามปีที่จังหวัดเชียงใหม่เช่นเดียวกัน
แต่โอกาสจะเจอนุ่มบี้นั้นคงต้องลุ้นล่ะค่ะว่าแล้วแต่จังหวะแล้วก็ความสะดวก
ก่อนจะย้ำเรื่องความสัมพันธ์นะคะว่ายังคงเป็นพี่น้องที่สนิทสนมกัน
พร้อมกับเอ่ยปากชมด้วยค่ะว่าฝ่ายชายนั้นเป็นคนน่ารัก
แต่ก็ไม่ปฏิเสธซะทีเดียวว่าหนุ่มบี้นั้นไม่ใช่หนุ่มในสเปคค่ะ ก็คงไปเชียงใหม่อะค่ะ เพราะว่าปกติก็ไปทุกปีอยู่แล้ว แล้วก็
คนที่แก๊งเดียวกันแก๊งเดิมที่ไปเชียงใหม่ทุกๆปีกันเนี่ยก็ยังจะไปเชียงใหม่อยู่โมก็เลยโอเคไปเชียงใหม่ก็ได้ค่ะพี่บี้น่าจะกลับบ้านมากกว่าค่ะเรื่องงานโมไม่ค่อยได้คุยแต่ว่าถ้าเรื่องกลับบ้านก็ก็คงเป็นปกติที่เขาต้องกลับบ้านที่เชียงใหม่อยู่แล้วอะค่ะ
ก็คงอาจจะเจอบ้างค่ะแล้วแต่โอกาสแต่ว่าคือโมก็มีแพลนกับเพื่อนโมอยู่แล้วอีก
ซึ่งพี่บี้ไม่ได้รู้จักอะค่ะก็อาจจะเกรงอะไรอย่างนี้ก็เลยต้องดูอีกทีค่ะ
ถ้าบังเอิญเจอก็เจอถ้าไม่เจอก็ไม่เจอค่ะไม่ค่อยได้มีแพลนเที่ยวร่วมกันสักเท่าไหร่อะค่ะ
ก็สนิทเหมือนเดิมพี่บี้เขาก็น่ารักค่ะเขาเป็นคนดีค่ะ
เมื่อไหร่เราจะยอมใจอ่อนมอบสถานะให้มันสนิทที่สุดอะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงตอนนี้คือโมยังสนุกกับงานแล้วก็สนุกกับชีวิตที่เป็นแบบนี้อยู่อะค่ะ
ก็เลยไม่ได้อยากจะอะไรยังไงกับใครอะค่ะ
พี่บี้เขาเป็นสเปคของสาวๆทุกคนอยู่แล้วจริงๆใครๆก็ชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดวันหนึ่งเขามาเอ่ยปากขอเราเป็นแฟนเลยอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงครับ วันนั้นค่อยคิดแล้วกันแล้วเดี๋ยววันนั้นจะบอก